จบหลังจากที่คือมีเรื่องกับลูกค้าไปแล้ว
ล่าสุดนะครับพนักงาน

ไปประท้วงเพราะบริษัทปิดไง
ปิดเสร็จปั๊บเขาตกงานสายฟ้าแลบไง

เงินช่วยเหลือเขาล่ะจะทำยังไงอันนะฮะอันนี้ถัดมาที่พนักงานกับลูกจ้างของตัวเองแล้วนะ
รวมตัวกันประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิในการเยียวยาจากกรณีที่ถูกเลิกจ้างกระทันหัน
ยืนยันนะครับ คือขอความชัดเจนหน่อยยืนยันความชัดเจนมาหน่อย
แล้วเจ้าหน้าที่จาก กรมพัฒนาแรงงานเนี่ยก็เข้ามาดูแลให้ความช่วยเหลือด้วย
ตัวแทนของพนักงานบริษัทนะครับบอกว่าถูกคปภ.เพิกถอนการประกอบกิจการมาจนถึงวันนี้เนี่ยได้รับเงินเดือนแค่สิบวันแต่ทำงานไปสิบสามวันแต่ก็ไปที่ศาลแรงงานและกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมาแล้วนะครับ
เพื่อต้องการความชัดเจนในเรื่องของการเยียวยา

ก็คืออยากจะเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน
ให้มีความชัดเจนถึงการจ่ายเงินตามสิทธิที่พวกเขาควรจะได้รับ
ว่าควรจะได้เท่าไหร่ เมื่อไหร่
แล้วก็ต้องการให้บริษัทจ่ายเงินชดเชยตามที่กฎหมายกำหนดจะได้จบนะครับ

เจ้าหน้าที่จากกรมสวัสดิภาพและคุ้มครองแรงงานนะครับ
ต้องการให้คำแนะนำที่ชัดเจนเรื่องข้อกฎหมายกับลูกจ้างต่างนะ
ที่มารวมตัวกันประท้วงวันนี้นะครับ

คือการจะได้รับเงินเยียวยาตามหลักของกฎหมายขึ้นอยู่กับ

ขึ้นอยู่กับนายจ้างเนี่ยนะครับคือว่าจะจ่ายได้เมื่อไหร่นะฮะ
และเป็นไปตามขั้นตอนโดยลูกจ้างทุกคนนะครับ
จะทำเรื่องให้เร็วที่สุด
เอาลองฟังเสียงจากตัวแทนพนักงานเขาหน่อยครับ
คอพอเนี่ยมันควรจะเข้ามารับผิดชอบบ้าง
ไม่ใช่ผลักภาระมาให้บริษัทประกันภัย
แล้วก็กองทุนสองอย่างนี้รับไปหมด
แล้วคอพอรับผิดชอบอะไรบ้าง

นักงานทำมาเนี่ยเดือนนี้ ได้รับเงินสิบวัน

พอเมื่อวานก็ไปสารแรงงาน
เขาก็บอกว่าให้ไปสวัสดิการ

ตื่นมาเราเคยได้ทำงานอะใครจะรับผิดชอบต้องไปฟ้องกันอะ
พอมาดูแลเราบ้างหรือเปล่า น่าเห็นใจในทุกส่วนจริงๆนะคะ ส่วนเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็น่าเห็นใจที่สุดเลยค่ะใคร ฮะ